คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาจำกันได้นะคะ
ว่ามีกระแสดราม่าเกิดขึ้นกับสาวเนยวรัฐา
เรื่องที่ว่าเธอท้องก่อนแต่งบ้างล่ะเธอจะแต่งงานสายฟ้าแลบสิบสามสิงหาคมบ้างล่ะ
นี่ผ่านมาแล้วนะสิบกว่าวันยังไม่แต่งค่ะ
ใช่แล้วล่าสุดค่ะทั้งเนยวรัฐาแล้วก็หนุ่มฤทธิกาชัยเขาควงคู่กันมาออกรายการท็อกทะลุดาวทางไทยรัฐทีวีของเรา

พร้อมกับเปิดเผยทุกเรื่องราวที่ผ่านมาให้เราได้ฟังกันชัดนะคะ
แล้วก็ให้หมอลักษณ์ได้ฟันทงกันด้วยจะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ

ควงคู่มาเยือนรายการท็อกทะลุดาว
พร้อมกับเปิดใจให้ทีมพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาและหนูแหม่มสุริวิภา
ล้วงลึกถึงความจริงหลังถูกโจมตีอย่างหนัก
ทั้งเรื่องท้องก่อนแต่งรวมถึงครอบครัวของฝ่ายชายไม่ปลื้ม
ถึงขั้นประกาศกล้าวจะตัดออกจากกองมรดก
ซึ่งงานนี้หมอดูชื่อดังอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศฟันทงเลยว่า
ดวงของนักร้องสาวตอนนี้ห้ามมีแฟน
เพราะจะต้องเผชิญหน้ากับมรสุมใหญ่ในชีวิต

แต่ก็ขอยืนยันที่จะจับมือแฟนหนุ่มฝ่าฟันเรื่องราวต่างไปให้ได้

หมอลักษณ์ยังฝากคำแนะนำดีเกี่ยวกับการทำธุรกิจ
รวมถึงผลงานในวงการบันเทิงของเจ้าตัวอีกด้วยค่ะ
ส่วนตัวเนยเป็นคนไม่ค่อยดูดวงเลยค่ะ
ใช่ไม่เลยนี่ก็เป็นแบบ
เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ที่ได้มาดูดวง
อาจารย์ก็เพ่งเล็งไว้ที่ความรักซะส่วนใหญ่มันมันทำให้แบบว่าเราต้องปรับตัวหรือว่าต้องหาวิธีเพื่อที่จะให้มัน smooth ขึ้นไหมคะ ก็ อืมก็คงก็คงไม่มีอะไรมากค่ะแล้ว

รื่อย ค่ะ ธุรกิจด้วย ไปในทิศทางไหนยังไงคะพออาจารย์ทักแล้ว ก็ก็โอเคนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็บอกว่าแบบเรื่องความ

เราไปได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็อาจ
กว่าจะโพสต์เสร็จกว่าจะทำ

สำหรับใครที่เกิดใกล้ๆกับเนยราศีใกล้เคียงกับเนยนะคะก็
สำหรับเรื่องความรักนี่ก็จะเป็นอะไรที่เน้นๆเลยนะคะ ก็

เรื่องความรักก็ต้องรอฟังดูค่ะ
เอาล่ะค่ะใครที่อยากจะชมนะคะเรื่องราวความรักอันอิรุงตุงนังของสาวเนย